มาดูกันต่อนะคะกับพี่ตั๊กมยุราค่ะจำได้ไหมคะเดือนก่อน
เพราะว่าพี่ตั๊กเขาอยู่ในกองละครนะคะละครหนึ่งของพี่ชอต
ที่มีน้องขวัญอุสามณีนะคะวันนั้นที่บอกว่าไปฟิตติ้ง
แล้วก็เทกองละครไปเอาหน้าม้าพี่ตั๊กกระเจิงเลย

วานนี้นะคะเจอพี่ตั๊กมายุรานะคะเราก็เลยคว้าตัวมาเคลียร์นิดนึงนะคะ
กับกองละครเจ้าปัญหาอย่างที่บอกไปของพี่ชอต
ซึ่งนะคะเกิดกรณีที่น้องขวัญอุสามณีค่ะเทกองเพราะไม่สามารถร่วมงานต่อได้นะคะ
ซึ่งไปถามพี่ตั๊กพี่ตั๊กบอกว่าพี่ตั๊กยอมรับได้นะคะ
วันนั้นก็ยอมรับตรงแหละพี่แต่งหน้าอยู่พี่ก็งงเหมือนกันนะคะ
แต่ก็ไม่ได้ขุ่นเครื่องแต่ใดค่ะแต่ใดนะคะ

เป็นการส่วนตัวภายหลังแล้วล่ะค่ะไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
ตอนนั้นงงแต่ถามว่าโกรธไหมไม่โกรธ

มองโลกว่าสวยโลกสวยไม่ใช่นะ

น้องก็จะให้สัมภาษณ์ไปหลายที่แล้วก็ไม่งงแล้วค่ะ
ก็น้องก็มาขอโทษเมื่อเมื่อสองวันก่อน
มาขอโทษเจอกันโดยบังเอิญก็ ขอโทษมาขอโทษ หมายถึงว่าน้องได้มาขอโทษพี่ตั๊กโดยตรงเลย

ต้องขอโทษวันนั้นทำให้เสียเวลา
ก็ไม่เป็นไรก็ก็ทำไงได้
รู้สึกจะเลื่อนยาวเลยแหละต้องถามพี่ชอต

ไม่คิดจะถอนตัวหรือว่าอะไรใช่ไหม อ๋อไม่ไม่
ไม่ไม่ถอนนะคะพี่ชอตก็เป็นคนน่ารัก
เพราะงั้นถ้าจะเปลี่ยนเรื่องหรือจะเปลี่ยนทีม
พี่ก็โอเคไม่มีปัญหา
นะคะแล้ววันนี้ข่าวเลยอีกนะพี่ลี่

ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะจริงหรือเปล่าไงก็
รอดูแล้วกันละครเรื่องนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า

คือกระแสร้อนแรงตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มถ่ายเลยนะ
เป็นว่าใครจะเป็นนางเอกก็รอติดตามทั้งนั้นนะคุณผู้ชมนะ